คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ค่ะช่วงเย็นเย็นนะคะ
มีเหตุการณ์ยิงกันในวัดครับในวัดยังยิงกันเลยนะคะ
คือเขามีงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตรแล้วก็มีผู้ชายคนนึงไปก่อเหตุยิง
จนมีคนบาดเจ็บไปคนนึงมีพระท่านโดนลูกหลงไปด้วยรูปนึง
คือคนยิงกับคนเจ็บเนี่ยเขาเป็นญาติกันคนเจ็บยืมเงินคนยิงไปตั้งนานแล้วไม่ยอมคืนเงินสักที
ครับแล้วคงไปเจอกันในวัดนะคะไปทวงเงินกันในวัดแล้วก็คงจะไม่ได้เงินคืน
แล้วก็ทะเลาะกันสุดท้ายยิงซะเลยเนี่ยแล้วพระท่านก็โดนลูกหลงไปด้วยอะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูนะคะ
อืมชุดละมุนวุ่นวายเลย ใช่ค่ะ สังเกตดูเนี่ยนะคะ
ผู้ชายใส่เสื้อเชิดแขนยาวสีขาวกางเกงสีเทาคนนี้ค่ะ
ชักปืนออกมายิง เนี่ย ลักษณะการยิงเนี่ยนะยิงใส่ด้านหลัง
ผู้ชายที่ใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวกางเกงสีเทา เขาก็บาดเจ็บนะคะ ครับ
ชาวบ้านก็วิ่งหนีตายกันอลละหมานนะคะ ชาวบ้านก็ช่วยกันควบคุมตัวคนยิงเอาไว้อะค่ะ
นี่ช่วยกันจับเอาไว้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ภายในงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตรที่วัดมงคลสวัสดิ์หรือวัดเมาสุขา
ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี ตำรวจสภบ้านบึงไปตรวจสอบนะคะ
นายนิกรแซ่อึ้งอายุสามสิบสองปีคนนี้ค่ะถูกยิงเข้าที่หลัง
กระสุนทะลุใต้ราวนมขวานอนอยู่ข้างพระอุโบสถ
ส่วนอีกคนนึงนะคะเป็นพระนะคะที่ท่านโดนลูกหลงไปด้วย
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสิงห์ทองพรมมาวาส
พระมหาประภาษณ์อายุห้าสิบสามปีถูกยิงเข้าที่แขนขวากระสุนฝังในกระดูกแตก
กู้ภัยก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาลบ้านบึงแล้วก็ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลชนบุรี ครับ
คนก่อเหตุชื่อว่านายพาคินนันทชลากรหรือบีอายุยี่สิบหกปี
เป็นลูกชายอดีตผู้ใหญ่บ้านในตำบลหนองซ้ำซากถูกชาวบ้านรวบตัวเอาไว้นะคะ
แล้วก็เนี่ยถูกรุมประชาธรรมด้วยโอ้โหแล้วก็ยึดอาวุธไว้เลย
กล็อกนะคะเป็นปืนกล็อกสองหกก็เหลือกระสุนเก้ามิลลิเมตรเจ็ดนัด
ก็คุมตัวไปนำตัวไปโรงพักไปสอบปากคำ
นี่พกปืนมาวัดเลยเนี่ย ใช่ไงชาวบ้านที่เห็นเห็นเหตุการณ์นะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นายสมพงศ์เคียวสมอายุเจ็ดสิบนะคะ
เขาบอกว่าแล้วในงานคุณภาคภูมิมีแต่คนเท่าคนแก่
ใช่งานใหญ่เนี่ยปิดทองฝั่งลูกนิมิตอย่างนี้เนี่ย
ใช่แล้วคนเจ็บเขากำลังยืนรอเพื่อตัดหวายลูกนิมิตลูกที่เก้า
ครับ จู่จู่นายพาคินมาเลยเหมือนกับว่าน่าจะไปเจอกันโดยบังเอิญนะคะ
แล้วก็ชักปืนออกมาเลยยิงใส่ไปเลยนัดหนึ่ง
แล้วก็จะตามไปยิงซ้ำด้วยนะแต่จังหวะนั้นกระสุนขัดลำกล้องดูสิ
แล้วก็มารวบกันไว้เนี่ย ใช่ชาวบ้านมาช่วยรวบตัวเอาไว้ค่ะ
เสียงปืนปังเห็นวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กวดพอดีผมยืนอยู่ตรงนี้ก็มาถึงตรงนู้นแล้ว
ต่อหน้าต่อตาเราเลย ต่อหน้าต่อตาก็ผ่านไปเนี่ยคนเบิกบานหมด
มันยิงไวแต่ยิงช้าอีกหน่อยโดนคนบานเลยเนี่ย

คือได้มีการพูดเถียงอะไรกันไหม?
ไม่มีหรอกเสียงเออก็เห็น
คนแก่ก็นั่งเป็นแถวแถวแถวแถวนั่งเก้าอี้เป็นแถวเนี่ยตามป้ายเนี่ย
หาชื่อจะตัดหวายไง อืม อืม
ยิงไปกี่นัด ทีเดียว ว่ายิงไม่ออกอีก ทีเดียว
ยิงไม่ออกปืนมันขาดลำยิงได้นัดเดียวไง ยิงได้นัดเดียว
ผู้เท่าผู้แก่ที่อยู่ในวัดเขาก็นั่งเรียงกัน
บางคนบอกว่าวิ่งไม่ออกอะหนีไม่ทันไม่ได้หนีด้วยซ้ำ ไม่รู้จะ
คือทำตัวไม่ถูกแล้วตอนนั้นตกออกตกใจไปหมดอะ

พันธุ์ตำรวจเอกสมเริกค้ำชูผู้กำกับการสพบ้านบึงบอกว่า
จากการสอบสวนนะคะก็ทำให้รู้ว่าตัวคนก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บเขาเป็นญาติกัน
หลายปีก่อนตัวนายนิกรคนเจ็บอะค่ะ
เคยยืมเงินจากนายพาคินแล้วก็ไม่ยอมใช้คืน
พอมาทวงก็จะมีเรื่องกันมาตลอด
นายพาคินบอกว่าเคยถูกผู้บาดเจ็บ
พวกมารุมทำร้ายร่างกายจนตัวเองเจ็บมาก่อน
ก็เลยเก็บความแค้นเอาไว้สะสมความแค้นเอาไว้
แล้วก็บังเอิญมาเจอกันในงานนี้

นายพาคินก็เลยอะไปทวงเงินอีกรอบหนึ่ง

นายพาคินก็ให้ข้อมูลเหมือนกับว่าโมโหอะ
ก็เลยใช้ปืนยิงใส่นายนิกรจากด้านหลัง
แล้วกระสุนทะลุอะค่ะทะลุจากด้านหลังไปถูกพระอะ
ไปถูกท่านเจ้าอาวาสวัดสิงห์ทองพรมาวาสอะ
พระมหาประภาษณ์ที่ท่านมาสวดในพิธี

วันเกิดเหตุนี่ก็ต่างคนต่างฝ่ายก็ไปทำบุญกัน
ที่วัดพาครอบครัวไปพาครอบครัวไป
แล้วก็บังเอิญไปเจอกันบังเอิญไปเจอกันในงาน
ก็อาจจะมีการทวงถามเรื่อง หนี้สินกัน
และอาจจะเคยมีเรื่องราวกันมาก่อนนะครับ
จริงแล้วสถานที่นะครับ

ซึ่งจัดงานวัดฝังลูกนิมิตอยู่นะครับ

ถึงขนาดใช้อาวุธปืนยิงกันในที่ชุมชนเนี่ย
มันก็ค่อนข้างจะจะอุกอาจนะครับ
อุกอาจเพราะว่ามีประชาชนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวจำนวนมาก
โดยเฉพาะในคดีนี้เนี่ยก็มี พระนะครับ
มีหลวงพ่อก็โดนโดนลูกหลงไปคนหนึ่ง

จากการพิจารณาพฤติการในการก่อเหตุแล้วด้วยนะ
เหมือนตั้งใจจะยิงให้ตายเลยนะครับ

พนักงานสอบสวนสพบ้านบึงแจ้งข้อหาคนก่อเหตุ
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

นายนิกรและพระมหาประภาษณ์ทางคุณหมอโรงพยาบาลชนบุรี
ก็ทำการผ่าตัดแล้วก็แจ้งมาว่าล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะ